ถ้าใครเนี่ยมีโอกาสได้ไปก็ห้ามพลาดทีเดียวนะคะ
ต่อกันที่ความน่ารักของครอบครัวนี้บ้างดีกว่าค่ะโอปอลแล้วก็หมอโอ๊คนะคะ
องคนนี้ว่างจากงานเมื่อไหร่ค่ะ ก็จะพาลูกน้อยทั้งสองฝาแฝดอลินอลันนะคะ ไปทำบุญเข้าวัดค่ะคุณ ปลูกฝังการทำบุญตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะคุณทำทานอีกอย่างหนึ่งด้วยที่ทำเป็นประจำนะคะ ล่าสุดค่ะก็ยกครอบครัวไปทำบุญถวายสังฆทานที่
เป็นภาพที่น่ารักของคนบนโซเชียลอย่างมากเลยนะ
ซึ่งทั้งคู่ค่ะไม่ได้สอนแค่เรื่องทำบุญอย่างเดียว
แต่ยังสอนให้รู้จักการให้ด้วยค่ะ
ด้วยการพาไปทำทานไทยชีวิตโคกระบือนะคะ
ที่โรงฆ่าสัตว์เทศบันเมืองปฐุมธานี
โดยลูกน้อยทั้งสองค่ะก็ยังต้องขอตั้งชื่อให้โคกระบืออีกด้วยนะคะ
ว่าคุณคาราเมลแล้วก็คุณกูฟี่ค่ะ
ช่างมีความคิดสร้างสรรค์แหมเหลือเกินนะคะเด็กสมัยนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะลูกสาวคนโตอลินก็ทำเอาชาวโซเชียลทึ่งในความสามารถมาแล้ว
กับการนั่งสวดมนต์ไหว้พระค่ะคุณ
เพราะว่าออกเสียงได้อย่างชัดเจนเลยนะ
แม้จะท่องไม่ครบค่ะแต่ว่าต้องขอปรบมือให้ความสามารถของสาวน้อยเลยนะ
เมื่อเทียบกับอายุแค่สองขวบกับสิบเก้าวันเท่านั้นค่ะ
ที่บอกเล่าเรื่องราวว่ามีการสองลูกยังไง
แล้วก็ลูกทั้งสองอลินอลันมีพัฒนาการยังไงด้วยค่ะ
พา ตาชะ กา พมชะ กา พม
เข้าไปแล้วค่ะ

กว่า

สิ่งหนึ่งค่ะที่แฟนชอบเข้าไปดูก็เพราะว่านอกจากได้ชมความน่ารักของน้องอลินอลันแล้วนะคะ
แซวหาคำตลกมาแซวลูกตลอดเลยนะคะ
เราก็เข้าไปเช็คความน่ารักอินสตาแกรมบ่อยแล้วกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับสองครอบครัวนี้ด้วยแล้วกันนะคะ